นี่ถามคุณผู้ชมค่ะเวลาที่เราได้ยินเสียงหมาหอน
ส่วนใหญ่เขาจะพูดว่าอะไรนะหมาเห็น ผีก็เลยหอน เห็นผี
แต่คราวนี้ค่ะหมาก็หอนกันเกลียวเหมือนกัน
หมาเห็นพระค่ะ เอ้าทำไมเห็นพระแล้วถึงหอนน่ะ เอ้า
แล้วเห็นกลางดึกด้วยนะคุณผู้ชมแต่ที่แปลกใจคือเอ๊ะกลางดึกแบบนี้
ทำไมท่านไม่จำวัดแล้วท่านมาทำอะไรตรงนี้อะคะ
ตีหนึ่งอะ พระออกมาจากวัดตีหนึ่ง ตีหนึ่งเอ๊ะหรือ
จะจะขึ้นมาจะมาทำวัดตอนกลางคืนไม่รู้คุณผู้ชม ไปจะไหนมาจะไหนครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในซอยชุมชนหมู่สี่
เขตเทศบาลเมืองบ้านดุงนะคะที่บ้านดุงของอุดร
แล้วตำรวจสพบ้านดุงดูสิไปตรวจสอบค่ะ
ชาวบ้านแจ้งบอกคุณตำรวจคุณตำรวจมาดูหน่อยสิ
เนี่ยเห็นพระเนี่ยท่านพูดจาไม่รู้เรื่องอะ
ท่านใส่สบงใส่ผ้าอังสะเนี่ยแล้วก็ใส่บูธดำถือไฟ
อ้างว่าจะมาจับตั๊กกะแตนตอนนั้นน่ะชาวบ้านงงไปหมดแล้ว
เอ๊ะพระมาจับตั๊กแตนตีหนึ่งเนี่ยนะทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ที่สภ.บ้านดุงเนี่ยนะคะ
ก็เลยไปถามถามท่านว่าท่านเป็นใครมาจากไหน
แต่ท่านก็ตอบแบบพูดจาแบบวกไปวนมาน่ะบอกว่าเป็นพระอยู่วัดศรีขวัญเมือง
อาตมามาหาน้องสาวเป็นต้นมะนาวฮะ จริงคุณผู้ชม เอาคือมีเลือดครับฮะ
ตมามาหาน้องสาวเป็นต้นมะนาวชื่อวันนาปฏิเก อาตมาจะรับไปอยู่ด้วย
ชาว บ้านก็เลย ฮะ นี่เหรอนี่คือต้นมะนาวเหรอ นี่คือน้องสาวของพระท่านใช่ไหม นี่น้องโซลาเพิ่นนะ ครับ นี่บ่น้องโซลา สิมาเอา
สงสัยไงว่าพระเนี่ยสติไม่ดีหรือเปล่าพอถามชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
ชื่ออะไรอะพระก็ไม่ได้บอกชื่อตัวเองค่ะบอกแค่ว่าเครือข่ายมันใหญ่
ชื่อชัยชนะ เฮ้ย ถ้าชัยชนะนี่ใช่ใช่นักค้ายารายใหญ่ชาวลาวไหมอะ
มบัติสองทีนี้ก็เลยถามว่าหลวงพ่อ
หลวงพ่อเสพยามาหรือเปล่าพระรูปนี้บอกว่า
ทำไมไม่เอามาให้หน่อยอะ ฮะแล้วก็ยอมรับด้วยนะ
ว่ากินเบียร์มามาสองขวดหิวข้าว
ออกมาจับตั๊กกะแตนเอาตั๊กกะแตนไปทอดคุณเป็นอะไร
กับแกล้มเหรอ เออ ลองฟังหน่อยไหม คะ เออ นั่นสิ เดี๋ยว ต่อบ่ได้ แบบนี้เป็น
นี่เวลาตีหนึ่งมายางเมาเหล้าหมาเห่าอยู่ หิวข้าวอีกแล้ว นี่คุณผู้ชมคุยกับดอมพยายามจะตีความนะว่า
อ๊ะก็จะหมายถึงใครยังไงเพราะแบบ

ยาเสพติดเราก็เสนอข่าวไปในอะไรนะไซสนะ
นายไซสนะ เออแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันยังไง
ซึ่งคุยไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ตำรวจสภ.ครับ บ้านดุงก็เลย
นิมนต์ท่านไปโรงพักละกันเดี๋ยวรอท่านสั่งก่อน
เดี๋ยวจะตรวจสอบนี่ต้องขอดูใบสุทธินะ
เป็นพระจริงหรือเปล่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นพระจริงอุ้ยออกมาจับตั๊กแตนเอาไปทอด
กินได้ทั้งเหล้ากินได้ทั้งเบียร์ต้องจับศึกแล้วล่ะค่ะ เออนั่นน่ะสิ
แต่ว่าไม่รู้นะว่าเป็นชายแต่งกายคล้ายพระหรือว่าเป็นพระจริงนะฮะ ใช่ค่ะ